คุณผู้ชมแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของน้องชมพู่เนี่ย
ก็หลายคนก็ให้ความสนใจเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ทางทนายสิทธาเองลงพื้นที่ไปหลายคนก็จับตารอดูอยู่
สรุปแล้วจะได้เข้าในพื้นที่ไหมจะขึ้นภูไหม
ไปดูจุดที่พบศพน้องไหมรวมถึงทนายสิทธาจะรับทำคดีน้องชมพู่ไหม
เมื่อวานทนายก็พูดคุยกับลุงพลกับป้าแตนใช้เวลาสองชั่วโมง ใช่
จากนั้นเดินทางกลับคือออกจากพื้นที่สกลนคร
ก็คงมีการพูดคุยรายละเอียดกันเยอะแยะเลยกับทั้งสองคนนะฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องมาจับตารอดูค่ะดิฉันก็เข้าไปดูในโพสต์ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็เอ๊ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองตีความนะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทนายสิทธาโพสต์เนี่ย
จะสื่อถึงอะไรได้บ้างหรือเปล่าคือทนายสิทธาโพสต์เมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นผมได้คุยกับลุงพลเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มีการแนะนำฉันมิตรสหายว่าต้องควบคุมอารมณ์ตอนออกสื่อให้ดีกว่านี้
โดนสื่อหลายหัวปั่นให้หัวหมุนไปหมด

มาเจอกล้องทุกทิศทุกทางเป็นปีเดี๋ยวรักเดี๋ยวเกลียด

แล้วผมจะลงพื้นที่ตรวจสอบโดยละเอียดครับ
อย่างที่บอกมั่นใจว่า
ถ้ามั่นใจว่าลุงพูดความจริงกับผมช่วยกันสุดฝีมือแน่นอน
แต่ณเวลานี้เป็นแค่การเตรียมการเท่านั้นครับ

พอโพสต์แบบนี้เนี่ยนะคะก็ต้องตีความแหละ

จะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันด้วย
แล้วทีมข่าวของเราก็อยู่ที่บ้านกกอก

เรื่องที่ทนายสิทธาโพสต์เนี่ยกับลุงพล
ลุงพลบอกแบบนี้บอกว่า
ตอนที่เจอทนายตั้มเนี่ยเบื้องต้นนะนะ
ก็คุยรายละเอียดเกี่ยวกับคดีไปบ้างแล้ว
เป็นส่วนของลุงพลกับป้าแตนแต่ว่าฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย
ยังไม่ได้มีการพูดคุยรวมถึงเรื่องของพยานสำคัญที่จะยืนยัน
ไทม์ไลน์ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสาม
เดี๋ยวลองฟังหน่อยดีไหมคะที่นักข่าวของเราคุยกับลุงพลค่ะ
ถ้าลุงพูดความจริงทั้งหมดเนี่ยแกจะช่วยเต็มที่เอ่อ
นั่นมันหมายความว่าเมื่อวานเนี่ยมันมันยังคุยกันไม่หมดหรือยังไง
เมื่อวานคุยส่วนของผมกับป้าแตนครับก็ยังฝ่ายแม่น้องชมพู่
แล้วก็คนในพื้นที่ ยืนยันไทม์ไลน์ของลุงได้เลย
ไลน์เราพูดกันไปนานแล้วเนอะไทม์ไลน์มัน ชุดสืบเขาก็มา
เขาเอาไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วไทม์ไลน์หมายถึงพยานสำคัญคนนี้เนี่ยอ่า
ที่ที่ลุงบอกกับทนายเนี่ยก็คือเป็นพยานที่อยู่ในบ้านกกอก
ไม่มีทนายที่ไหนสำคัญเยอะไปกว่าไทม์ไลน์แรกครับ ก็ยังคงคนเดิมเหมือนเดิม
เรื่องของพยานสำคัญเนี่ยเพราะเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับหลังจากที่ทนายตั้มเนี่ย
มีการพูดคุยกับลุงพลแล้วก็ป้าแตนนานกว่าสองชั่วโมง
เรื่องของคดีน้องชมพู่และทีนี้ฮะ
ทนายตั้มก็ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับพยานรายหนึ่ง
ซึ่งจะถือว่าเป็นพยานที่สำคัญที่รู้ไทม์ไลน์ของลุงพล
ตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายไป
จนกระทั่งหลังจากนั้นวันที่พบศพน้องชมพู่นะครับ
พยานรายนี้ถูกตำรวจสอบปากคำไปแล้ว
ทีนี้ฮะลุงพลกับทนายตั้มบอกว่าพยานรายนี้
ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากที่รู้ไทม์ไลน์ของลุงพล
ค่ะแต่เราก็ไม่รู้แน่ชัดว่าทางตำรวจเนี่ย
คิดว่าพยานรายนี้สำคัญหรือเปล่า แต่ทางทนายตั้มและลุงพลบอกว่าทนาย
พยานรายนี้สำคัญที่สุดในคดี ค่ะ
เราก็แยบถามพยานรายนี้คือใคร นะฮะ
ลุงพลบอกว่าบอกไม่ได้ ทนายตั้มก็บอกว่าไม่ขอบอก ใช่
แต่มันจะมีผลในเรื่องของคดีนะฮะ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวถามทนายตั้มว่าเอ๊ะทนายเนี่ย
ลุงพลร้อนตัวหรือเปล่าถึงรีบจ้างทนาย
ทั้งที่ยังไม่ได้ถูกแจ้งความเลยในคดีน้องชมพู่
ทนายตั้มบอกว่าจริงคดีไหนคือการเตรียมพร้อมเขาก็ทำลักษณะแบบนี้
คือต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนแหละนะฮะมองว่าลุงพลร้อนตัวไหมไม่นะฮะ
มีตั้งหลายคดีที่มีการจ้างทนายทั้งที่ยังไม่ตกเป็นจำเลยเลย
และผู้ต้องหาก็สามารถมีทนายความไว้ก่อนได้ด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของลุงพลคดีน้องชมพู่
แล้วก็การแถลงของพบตรวันนี้นะครับ
จับตามองอีกรอบสำหรับการแถลงในรอบบ่ายด้วยนะฮะ
ถ้ามีความคืบหน้าหรือนักข่าวไปจ่อไมค์ยับถามพบตรมาได้เรื่องอะไร

เดี๋ยวเรารายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ